เพราะว่าฝนมันตกด้วยอะไรต่างอาณาเนี่ยนะ
ยังมีปรากฏการณ์ลูกคางคกเป็นแสนตัว
ออกจากทุ่งนามาบุกบ้านชาวบ้านเหมือนกัน

พอไปดูใกล้มันกระโดดเด้งดึ๊บดับแบบนี้
เล็กๆเราเห็นก็น่ารักดีฮะแต่ว่า มันก่อความรำคาญเขานะ ทำไมคุณก็เออใช่คุณ อาริยา กลัว กบกลัว คางคก เออ อย่าให้มันโตไปกว่านี้เลยอะ กลัว มันจะกลายเป็นคางคก เออเนี่ยมันมาแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าเป็นกองทัพลูกคางคกยกทัพมาเป็นแสนตัวค่ะคือมันมาจาก
ทุ่งนาเข้าไปที่หมู่บ้านถนนโพหมู่ห้าตำบลประทายอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานางสวนทบด้านอายุเจ็ดสิบสี่ปี
บอกว่าหลายสิบปีมาแล้วเคยเห็นครั้งหนึ่ง
ที่ลูกคางคกเนี่ยขึ้นมาจากทุ่งนานะคะ
แต่พอเห็นรอบนี้ก็ถือว่าเออมันเป็นเรื่องแปลกเนอะ

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ยังไปสอบถามเพิ่มเติมจากชาวบ้านที่นั่นนะคะ
ก็คือนางสำลียางนอกอายุหกสิบแปดปี
นางสำลีก็บอกเหมือนกันว่าเกิดมานะคะ
ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุขนาดนี้เนี่ย
ยังไม่เคยพบเห็นลูกคางคกออกมามากมายขนาดนี้เลย

แต่ว่าคืนก่อนนี้มีฝนตกหนักตลอดทั้งคืน
มาชาวบ้านก็เห็นลูกคางคกเดินเต็มถนนในหมู่บ้านเป็นแบบ
เขาบอกเป็นแสนตัวก็คงประมาณการเอานะคะว่ามันเยอะมาก
บางคนคิดว่าเป็นลูกออสก็คือลูกกบ
แต่ไม่พอเอาสวิงแล้วเอาตาข่ายมาดักดูดูชัดอ้าวมันลูกคางคกนี่นะ

ถ้าเป็นลูกออสเนี่ยมันยังเอาไปทำหมกฮวกหมกลูกออสได้อะคุณ
แต่นี่มันเป็นคางคกเขาก็เลยเอาไปเททิ้งเอาไปคืนธรรมชาติไปนะคะ
ชาวบ้านบอกว่านี่เป็นปรากฏการณ์ลูกคางคกนับแสนที่บุกมาถึงหมู่บ้าน
ชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออไม่รู้เหมือนกันนะว่า
สาเหตุเนี่ยมันมาได้ยังไงมันมาเพราะอะไรนะคะ
เขาก็ถือว่าเป็นเรื่องความแปลกอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ไปนับดีกว่าแล้วก็ไปตีเลข
ไหวเหรอ ถามก่อนไหวเหรอ
เดี๋ยวมันกระโดดตัวนู้นตัวนี้ไม่รู้ว่าตัวไหนนับแล้วนับอีกนะคะ